เรื่องราวของการทำงงทำงานกันนะคุณผู้ชม
คือการทำงานหนักทำงานเหนื่อยไม่ใช่แค่เรามนุษย์สามัญชนทั่วไปที่โอ้ยเหนื่อยหน่ายกันได้
แต่แม้แต่เทพเทวดายังมีสีหน้าเหนื่อยแบบนี้ค่ะ
เนี่ยอีกแล้วเหรอเจ้าคะ ไป ถวายเจ้าค่ะ อบขึ้นอีกแล้วเหรอเจ้าคะ ไปเจ้า
เรียกว่าเทวดาทรงงานหนักแล้วกันนะเทวดาอ้าวลงมาอีกแล้วอ้าวลงมาแล้วจ้า
มาประทานพรคือสาวคนนี้เขาไปถ่ายคลิปการทำงานบุญ
ก็คืองานฝังลูกนิมิตที่วัดโบดศรีคิ้วตำบลศรีคิ้วอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา ครับ
แล้วเครื่องทำบุญอันนี้เป็นเครื่องทำบุญนะเป็นเครื่องทำบุญแบบแบบอิเล็กทรอนิกส์แบบชักรอกใช่ไหม
ก็จะให้คนนำเงินมาใส่ในพานนางฟ้าเห็นไหมฮะและนางฟ้าก็จะไปเชิญองค์เทพบนสวรรค์เพื่อลงมา
ประธานพรให้พร
แต่ผมว่ามันก็ดูเป็นดูเก๋ไก่ดี

สาวคนนี้เขาดูไปดูมาเขาก็กลั้นคำไม่ได้
ทำไมอะคะเพราะว่าสีหน้าขององค์เทพเอ่ยนางฟ้าเอ่ย
นางฟ้าค่อนข้างชัด นางฟ้าอาจจะ
แล้วองค์เทพอาจจะ
แต่องค์เทพก็ยังดูมีรอยยิ้มนิดนะ
รอยยิ้มนะแต่ดูแววตา
แต่ที่พวกเราขำไม่ได้ลบหลู่ดูหมินอะไรนะ
แต่ดูแล้วเราก็เออขำไปกับสิ่งที่เขานำเสนอ
คือเขาก็คงเห็นในแง่มุมที่แบบว่า
อยากจะเสนอว่า นางฟ้าเทวดาก็เหนื่อยเป็นเหมือนกัน
ทุกคนร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเขาเหนื่อยเหมือนกันหมดนะคะ
ท่านเหนื่อยอยากจะให้ท่านได้พักบ้าง

เป็นไอเดียน่ารักที่เอามาดูกัน เหนื่อย